น้องเทนนิสยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ

ได้เพียงเหรียญเงินรุ่น สี่สิบหก กิโลกรัม

ที่ทำให้น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
กวาดแชมป์มาแล้วทุกรายการบนโลกใบนี้
ซีเกมอาจเป็นรายการไม่สำคัญต่อคนภายนอก

แต่น้องเทนนิสมองว่าเป็นเวทีที่ได้เตรียมตัวก่อนไปรายการใหญ่
แม้ว่าลึกในใจจะกังวลก็ตาม
ตอนแรกหนูไม่ค่อยอยากลงซีเกมเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันติดกับชิงแชมป์โลกค่ะห่างกันประมาณสองอาทิตย์นิดๆเท่านั้นค่ะ
หนูก็กังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นจากการแข่งขันค่ะแต่ว่าผู้บริหารแล้วก็ทีมโค้ช
มองว่าเป็นแมตช์แบบให้หนูได้อุ่นเครื่องสนามจริงค่ะ หนูก็รู้สึกว่าโอเคมันก็จะได้มีความสมจริงไม่น่าเบื่อ
เหมือนแบบตอนซ้อมก็ต้องเจอคู่ต่อสู้เดิมๆพอมาแข่งเนี่ยหนูได้เจอคู่ต่อสู้อย่างเวียดนามอย่างสิงคโปร์ที่จะอาจเจอกันในชิงแชมป์โลกก็ได้
ถือว่าแมทนี้ก็เป็นแมทที่ดีที่หนูได้ลงหนู
เป้าหมายสำคัญของน้องเทนนิสในปีนี้คือการเป็นแชมป์ทุกรายการ เปิดทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ คือป้องกันแชมป์ในโอลิมปิก สองพัน
ก่อนที่สุดท้ายจะอำลาทีมชาติไทย
ไม่คิดว่ามันจะผ่านมาเร็วขนาดนี้ค่ะ
นี่มันสองพันยี่สิบสามแล้วมันสิบปีแล้ว
หนูแบบตกใจมากแล้วครั้งนี้ก็คิดว่าแบบ
เป็นครั้งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้
หนูก็รู้สึกแบบใจหายแล้วก็ประทับใจด้วยค่ะ
ที่ลงแข่งขันแล้วก็คว้าเหรียญทอง

ความคิดความอ่านของตัวเองได้เป็นอย่างดี

ที่เปิดช่องให้คู่แข่งล้มได้ง่ายขึ้น

รายงานจากกรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชา